พาไปหน่อยไอ้อารมณ์ขี้เกียจของคนเนี่ย
มันก็มีน่ารักก็มีให้ได้ดู

รวมไปถึงความรู้สึกขี้เกียจของเหล่าบรรดาสรรพสัตว
มันน่ารักขนาดไหน รวบรวมทั้งของคนมีด้วย
ทั้งของสิงสารสัตว์มาด้วยเป็นยังไงไปติดตามฮะ เนื่องจากวันที่สิบสิงหาคมนี้ถูกกำหนดให้เป็นวันขี้เกียจสากลเป็นวันที่ทุกคนได้ผ่อนคลายและปลดปล่อยความขี้เกียจกันอย่างเต็มที่

ทุกคนจะพร้อมใจกันวางมือจากการทำงาน
ปล่อยให้ตัวเองพักผ่อนระบายความขี้เกียจกันเต็มที่นั่นเองล่ะครับ
ตลอดข่าวของเราก็เลยรวบรวมอาการของเหล่าสัตว์และเหล่ามนุษย์
ที่ต่างปล่อยตัวปล่อยใจกันเต็มที่

เริ่มกันที่เจ้าแมวเหมียวตัวนี้ก่อนเลยครับ
ไปอดหลับอดนอนมาจากไหนล่ะลูก
ง่วงมาก ง่วงไม่ไหว
ต่อสู้กับหนังตาตัวเอง
ใครวางหงไม่มีสักคน
ง่วงจนตาลายไปหมดแล้ว
จะลองนับแกะสักหนึ่งสองสามดู
เฮ้ย หนึ่งตัว

ตัวครึ่ง สอง

ได้ผลจริงด้วย
โถ เจ้ายูโรจอมป่วน
สิ้นฤทธิ์หงายเงิบไม่เป็นท่าเลยนะเนี่ย
พ่อพ่อจ๋าพายูโรไปนอนด่วน
ส่วนเจ้าตัวนี้เห็นอากาศร้อน
ก็เลยอยากจะลงไปแช่น้ำกันสักหน่อย

งนอกกรงหัวจุกมันริก
มีเรื่องแล้วล่ะครับน้องสมใจ
สุนัขพันรอตไวเลอร์เพศเมีย
บนอนแช่น้ำแช่เพลินจนหลับปุ๋ยไป
ครับย้ำอีกทีน้องเนี่ยชอบแช่น้ำ
ไม่ได้นั่งฝึกกำลังภายในแต่อย่างใดนะครับ
เหล่าสัตว์มาดูเหล่ามนุษย์ที่ปล่อยตัวปล่อยใจ
และปล่อยกลไกความง่วงให้ทำงานอย่างหนัก
หนักขนาดไหนไปชมกันครับ

คนหนึ่งสับปะงกคว่ำหน้าส่วนอีกคนสับปะงกหงายหน้า
และบางคนแม้แต่ลืมตาก็ยังยากลำบาก
โอ้โหหนูไม่พร้อมเปิดเทอมจริงนะคุณครู
ส่วนน้องคนนี้ถึงแม้จะกรอบกู้ร่าง

ได้แล้วแต่ความง่วงก็ยังคงตามติดประชิดตัวน้องแบบนี้
อามครูครับสต๊อปไม่ไหวแล้วล่ะครับ
ผมง่วงไม่สามารถนั่งได้แล้วล่ะครับ
พาผมไปนอนทีครับ
และสุดท้ายน้องคนนี้กำลังต่อสู้กับความง่วง
ในห้องเรียนยามเช้าผลการต่อสู้เป็นยังไง

ง่วงมาก ง่วงไม่ไหว

รวางโอ้ไม่มีสักคนเดี๋ยว

นับแกะสักหนึ่งสองสามดู

องตัว
สองตัวครึ่ง สองตัวแล้วก็
ได้ผลจริงๆด้วย
ลูกไม่ไหวอย่าฝืนนะ
คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปน่ารักที่คุณครูสาว
ของโรงเรียนวัดทองขวางจังหวัดนนทบุรี
ได้ถ่ายภาพช่วงที่กำลังสอนเด็กนักเรียนในยามเช้า

ที่กำลังพยายามต่อสู้กับความง่วงอย่างที่เห็น
คุณครูครับผมพยายามแล้วนะ
ลืมตาแล้วครับครูแต่มันสู้ไม่ไหว

คุณผู้ชมเป็นแบบผมไหม ยังไงอะ
ดูไปเมื่อสักครู่เนี่ยง่วงตามเลยนะ

เห็นคุณชนะหาวอยู่สามหาวแล้วนะ

แต่ก็นั่นแหละค่ะคนทุกคนมันก็มีช่วงโมเมนต์ที่